ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดมอบทะเบียนสมรสให้กับคู่รักวัน
วาเลนไทน์ที่เข้าร่วมโครงการวาเลนไทน์

ซึ่งสอดคล้องกับชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่ามกลางบรรยากาศการแสดงความยินดีของญาติพี่น้องถือเลิกดีวันวาเลนไทน์
เป็นคู่รักชุดแรกที่จดทะเบียนสมรสต่อหน้าสักขีพยาน
หัวหน้าส่วนราชการจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ที่หอพระพุทธพิมานมงคลชั้น สามสิบห้า ชั้นสูงสุดของหอโหวต
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมศาลีริกธาตุ

สร้างความสุขและความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
ในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่สวนพฤกษศาสตร์จับมือกับอำเภอแม่ริม

ภายใต้กิจกรรมพฤกษาวิวารักษ์แอดแม่ริม
ท่ามกลางสวนกุหลาบกว่าห้าสิบสายพันธุ
พร้อมชมดอกกุหลาบสีเขียวที่หาชมได้ยาก
โดยมีคู่รักบ่าวสาวรวมทั้งหมด สิบเจ็ด คู่
พร้อมใจกันมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้